เหตุการณ์นี้ก็โหเหมือนกันอะไรจะอารมณ์ร้อนขนาดนั้นมีกล้องวงจรปิดหน้าร้านสะดวกซื้อที่ฉะเชิงเทรานะคะ
บันทึกภาพเอาไว้ได้ไปดูเหตุการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปให้ฟังค่ะ
นี่ค่ะเห็นผู้ชายเสื้อดำไหมคะลูกศรสีแดงเป็นคนก่อเหตุ
คนที่นั่งอยู่ในรถเนี่ยโดนผู้ชายเสื้อดำคนนี้ต่อยเข้าไปถึงในรถเลย
อืมเขาจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้ออะ เขาเปิดกระจกอยู่เนี่ยค่ะ เขาเปิดกระจก
แต่ไม่ได้ต่อยอย่างเดียวไง มีปืนด้วยไงตัวฝั่งคนก่อเหตุเขามีปืนด้วยไง
ครับนี่ค่ะพอก่อเหตุเสร็จก็เดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่หน้าร้านสะดวกซื้อแน่นอนเขามีกล้องวงจรปิดอยู่แล้วก็เลยเห็นภาพชัดชัดแบบเนี้ย
อืมเราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรา
ไปคุยกับคนที่อยู่ในคลิปที่ถูกต่อยนะคะที่นั่งอยู่ในรถอะนะคะ ครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนหิวแล้วก็จะไปซื้อบุหรี่
ก็เลยขับรถไปที่ฉะเชิงเศร้าอะนะ
แวะร้านสะดวกซื้อที่แยกทางเข้าวัดโสธร
เขาเห็นว่ารถของคู่กรณีอะถอยออกมา พอถอยออกมาเสร็จ
เขาก็เลยขับเข้าไปจอด ครับ ให้เพื่อนลงไปซื้อของ
เขาก็นั่งรอในรถแต่จู่คู่กรณีเดินมาจากไหนก็ไม่รู้
ตรงมาที่เขาเลยเขาเปิดกระจกรถอยู่นะคะ
นึกว่าคนรู้จักกัน นึกว่าจะมาทักทายกัน ครับ
เปล่าเลยมาถึงปุ๊บต่อยปั๊บ สามสี่ครั้งอะ
เขาบอกเขางงมากทำไมอยู่ดีโดนต่อยแบบนี้
คนก่อเหตุพูดขึ้นมาว่ามึงตัดหน้ารถกูเหรอนี่ นี่ อืม
เท่านั้นไม่พอมีปืนค่ะเอาปืนมาจ่อหัวค่ะ
แล้วก็พูดต่ออีกว่ามึงอยากตายเหรอนี่
โอ้โหคนที่นั่งอยู่ในรถคนนี้เขาบอกว่าตกใจมากนะ
กลัวถูกยิงตายอะค่ะ
เขาเดินมาก่อนเลยเขาบอกว่ามึงปาดกูเหรอ
เขาก็ต่อยผมเขาต่อยเสร็จใช่ไหมพี่
ก็ชักปืนเขาฟักปืนออกมา
ว่ามึงอยากตายนักเหรอว่าใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับจอดตรงหน้าผมเลย
ใช่ครับว่ามึงอยากตายใช่ไหม
เคยเห็นหน้าค่าตากันมาก่อนไม่เคยครับไม่คุ้นเลยครับ
ผมก็พยายามจะสู้เหมือนกันนะแต่พอเขาฟักปืนออกมาผมก็ไม่ไหวแล้วพี่
แต่ก็ไม่ได้บีบเลยครับแต่ก็ไม่ได้บีบใช่ครับทั้งไม่ได้ทำอะไร
ใช่ครับ ใช่ ที่เขาบอกว่าเราไปบีบแต่อะไรใส่เขาเนี่ยจริงไหม ไม่ไม่มีเลยครับ ใช่ ถาม
จากสถานการณ์แล้วเพราะเขาเดินมาเขาก็เซมาแล้ว
เขาก็เลยโมโหลงมาต่อยชักปืนขู่อะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวฝั่งผู้เสียหายครับ
เขาบอกไม่ได้บีบแร่ใส่เลยจริง

ผู้กำกับสพเมืองฉะเชิงเซาบอกว่า
ตอนนี้ก็เร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดี
ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ไปดูว่าทะเบียนรถของคนก่อเหตุ

ทะเบียนรถอะไรตำรวจบอกไม่นานหรอก
เดียวรู้ตัวอยู่แล้วแล้วก็กล้องวงจรปิดชัด

เขาแค่ก็ไม่รู้อะ ครับ

ต่อให้บีบแร่ใส่จริงแล้วไปต่อยอย่างนี้เขาได้ยังไง

อาจจะเป็นคันนี้ฮะที่ผู้ต้องสัยขับมาเนี่ยฮะ